คุณผู้ชมไปเจอกับเนื้อจราเข้ปิ้งนมสดกันแล้ว
นี่ปิ้งย่างอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่ยอดฮิตก็คือไก่ย่าง

ไก่ย่างธรรมดาธรรมดาเนี่ยอยู่ในรายการตลอดข่าวของเราไม่ได้หรอกจะบอกให้
มันจะต้องเป็นไก่ย่างอะไรไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา

มีไหมอ๋อไม่มีมีแต่อะไรนะมีไก่เหรอ?
มีพลวกก็ได้นะเอามาเสียบ
ไม่ต้องแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว
ไก่ย่างที่ผมจะพาไปทานนี่เป็นไก่ย่างหมักฉี่มดแดง

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่ไปกันที่นี่เลยนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
เขาต่อยอดความคิดการส่งเสริมการเลี้ยงไก่พื้นบ้านในชุมชน
ด้วยการทำไก่ย่างหมักฉี่มดแดงครับ

ก็ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าหาทานยากแล้วนะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าจะนำสมุนไพรพื้นบ้านที่นำมาหมักต่าง
ไม่ว่าจะเป็นขาตาไคร้มะกรูดกาเทียมกาชายผักชี
หมักหมักไว้สักสองชั่วโมง

เห็นมีตัวมดแดงอยู่บนไก่ด้วย
มีมดแดงสิครับจะไม่มีได้ไง
เพราะว่านี่มันคือการใส่ฉี่มดแดงลงไปให้มันนิ่ม
เพราะว่าเขาเอาไปซุกกับมดแดงทั้งรัง
เจ้าเนื้อไก่ที่หมักแล้วเนี่ยนะยังไม่ได้ย่างนะ
แต่ว่าพอหมักเสร็จปุ๊บเอาไปซุกกับตรงรังของมดแดง
เพื่อให้มดแดงไปขึ้นอยู่บนเนื้อไก่
ไปกัดไปกินไปฉี่อยู่บนนั้น
ใช่แล้วครับมันเหมือนเป็นการเพิ่มเติมความนุ่มให้กับเนื้อไก่

ไม่ใช่ว่าย่างเสร็จแล้วมดมามาขึ้นตัวไก่มาตอมไม่ใช่แบบนั้น
ที่สำคัญครับชาวบ้านเขาบอกว่ามดแดงก็คือยาบำรุงร่างกายชั้นดีเลยนะ
ของคนเท่าคนแก่เขาเชื่อกัน
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยถูกนำมาทำเป็นยาแล้ว
แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของอาหารหลายอย่างหลายชนิด
วันนี้ครับชุมชนบ้านบางว่าก็นำเอามดแดงมาเป็นส่วนผสมของไก่ย่าง
พอหมักได้ที่แล้วอย่างที่บอกเอาไปหมกเอาไว้ในรังมดแดง
เสร็จแล้วก็เอามาย่างย่างก็จะเห็นตัวมดแดงเนี่ยนะครับ
ขึ้นเต็มเนื้อไก่ไปหมดอันนี้กินได้นะ
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันก็จะได้รสชาติแบบ หอมมันหวาน เปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง
รี้ยวของตัวมดแดงกับฉี่ของมันนั่นเองนั่นเองนะครับ

นี่แหละครับประมาณนั้นแล้วก็อาหารชนิดนี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะ
แล้วก็ในช่วงของการนำไก่ไปซุกในรังมดแดงหรือว่าหมักกับมดแดงนั้น
จะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
พอทำแบบนั้นปั๊บอย่างที่ผมบอก
เอามาย่างต่อด้วยถ่านไม้จนมันสุกครับ
ย่างด้วยถ่านด้วยมันก็จะหอมกลิ่นถ่านด้วยผสมกันนะคะ
แล้วก็รสชาติด้วยสูตรเฉพาะของทางร้านที่ เป็น เครื่องหมักของเขา ก็อร่อย แล้ว ยิ้ม หน่อยสิมีความสุขหน่อย
แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วยการเอาไปซุกไว้ในรังมดแดงอีก

เดี๋ยวฉันเอาคุณไปยัดในรังมดแดง

คุณจะออกมาสภาพไหน

ภาพตอนนี้ก็ดูไม่จืดให้ผมไปนอนอยู่ในรังมดแดงเนี่ย

ถ้าเป็นคุณชนะหมักฉี่มดแดง น่าจะนุ่ม

เอาเหรอ

เราจะได้ทานแต่พวกไข่มดแดงถูกไหม